คนใครพร้อมเป็น นักสืบนักข่าวกับเราบ้างพร้อมแล้ว

ก้มหน้ากันใหญ่เลยทำอะไรกันนะ

ใช่เวลาไหมเนี่ยตอนเนี้ย เขาเล่น เกมกันอยู่นี่ เอา ไหม อ่า

พี่ไออย่าผิดเวลา เกมหยิบ เกมอะไร
คำทำข่าว เออ จะชวน เพื่อนๆมาเล่นด้วย กัน เพราะเขาบอกว่าเวลาเล่นกันเป็นกลุ่มเนี่ย เราจะทำให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นนักข่าวกับ นักสืบ อ่าลอง นี่ หยิบ คำทำ ข่าว ใช่โอ้ อื มจะ

ลอง เตรียมพาดหัวข่าวดูไหมว่ามันเป็น ยังไง อ่า เออ
แล้วใครเป็นคนที่พาดหัวแบบนี้

นี่ผมเข้ามาแล้วอย่างรวดเร็วและว่องไวค่ะ
หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เอางี้ละกันวิธีการนี่

ห้ามแอบดู ของคนอื่นเวลาเขียน อ๋อ

อืม เราจะ เป็นนักสืบนาตาชา ใช่

เมากับยาลิ้นฟ้า ยาลิ้นฟ้า

ยังไงเนี่ย มู เหรอ ไลฟ์สไตล์

อะอ้ายทำไมเราพิมพ์ไม่ได้ ใครแกล้ง เรา ใครแกล้ง เอาพิมพ์ไม่ ได้อะ ใครแกล้งอีก

จะหมดเวลาแล้ว หมดแล้วอะ

เจอของอะ เจอของฝรั่งเจอของ ฝรั่งเจอของ ฝรั่งเจอของ ฝรั่ง

มีคนถูก ใคร

เฮ้ยทุกคนทำไมได้คะแนนเยอะสุดเราเราได้ศูนย์อยู่คนเดียวอะ

พี่ชาวเท่าไหร่คะแปด

ศูนย์ ทำไมยังศูนย์

แม่ดูตั้งใจที่สุดตั้งใจเล่นที่สุดแต่ไม่มีคะแนนเลย คือ ไป โอ๊ย

ตอนนี้แม่พิมพ์ไม่ถูกอะ
บอกเลยว่าทายอะไรไม่ถูกหรอก หลอกเก่ง คราวนี้จะต้อง เออ
เดี๋ยวเจอกัน
บอกเลยว่าอ่าไม่ถูกหรอก